เพราะว่าเมื่อวานี้กรกตประกาศผลยังไม่เป็นทางการแล้ว
สำหรับการเลือกตั้งที่จังหวัดนครปฐมเขต

เขาบอกว่าใช้กำลังเจ้าหน้าที่สามร้อยคน
นับกันสี่รอบใช้เวลาทั้งวันนะ

เปิดเผยผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการค่ะ
กลายเป็นว่าผู้สมัครของพักอนาคตใหม่
นางสาวสาวิกาลิมปะสุวรรณะ
ชนะพันโทสินทบแก้วพิจิตร
ผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ไป หกสิบสอง คะแนนค่ะ
นับคะแนนเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
พันโทสินทบชนะนางสาวสาวิกาไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนนะ
แต่พอเลือกใหม่กลายเป็นอนาคตใหม่ชนะประชาธิปัตย์
ซึ่งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของจังหวัดนครปฐมนี้เนี่ยนะคะ
มีตัวแทนแต่ละพักการเมืองมาร่วมสังเกตการนับเต็มไปหมดเลย
ฝั่งประชาธิปัตย์เนี่ยนำโดยนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพัก
และคุณหญิงกรยาโสพลพนิษฐ์ที่ปรึกษาหัวหน้าพักค่ะ
ส่วนพักอนาคตใหม่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
เดินทางมาเฝ้าสังเกตการณ์ด้วยตัวเองเลย
นายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
เขาออกมากล่าวถึงผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการครั้งนี้นะคะ
เขาบอกว่าทีมงานของพักประชาธิปัตย
และทีมงานของพันโทสินทบผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งจังหวัดนครปฐม

เห็นว่าเป็นคะแนนที่ทางคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ทั้งสองร้อยสี่สิบห้าหน่วยเลือกตั้งติดประกาศ
พร้อมกับเซ็นรับรองอย่างถูกต้องและเปิดเผยกับสาธารณะ

พันโทสินทบมีคะแนนมากกว่าสี่คะแนน
เพราะฉะนั้นเขาขอยึดเอาคะแนนนี้ก็แล้วกัน
ขอยึดเอาคะแนนดิบที่เขาดูจากไอ้ป้ายปิดประกาศที่มีลายเซ็นเนี่ย
ไม่เอาคะแนนที่กรกตประกาศอย่างไม่เป็นทางการ
แต่ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลพอออกมาเป็นทางการ
ถ้ากรกตประกาศผิดก็เป็นสิทธิ์ของผู้สมัครที่จะไปร้องเรียนหรือฟ้องกลับ
ถือว่ากรกตจะวินิจฉัยผิดหรือมีข้อบกพร่องทำให้การเลือกตั้งเสียหายและเปลี่ยนแปลงไป
ฝ่ายอนาคตใหม่ก็บอกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ ก็ยึดตามที่กรกตประกาศอย่างไม่เป็นทางการก่อนละกัน
เพราะมันสับสนมากไอ้นี่ก็ไม่ตรงไอ้นั่นก็ไม่ตรง
ประชาธิปัตยึดตามคะแนนดิบคือตัวเองชนะ
อนาคตใหม่ยึดตามกรกตประกาศอย่างไม่เป็นทางการก็คือตัวเองชนะเหมือนกันนะคะ
จะไปพบกรกตเพื่อชี้แจงพยานหลักฐานวันพรุ่งนี้
ซึ่งนายธนทรบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานที่มี
และถ้ามีการพิจารณาไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ก็เชื่อว่าจะไม่สามารถเอาผิดตัวเขาได้
ส่วนพลังประชารัฐตอนนี้โดนสวนกลับแล้วนะคะ
ถูกร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติเหมือนกันมีสองคนค่ะ
นายสมศักดิ์สุขประเสริฐว่าที่สสเขตห้าจังหวัดสกลนคร

ว่าที่สสเขตสิบห้ากรุงเทพมหานคร
ถูกร้องว่าอาจขาดคุณสมบัติจากการถือครองหุ้นสื่อเหมือนกัน

อาจมีการถือครองหุ้นสื่อในบริษัทมหาชน
เรื่องนี้นายพุทธิพงศ์ปุณกันกรรมการบริหารพักบอกว่า
นายชาญวิทย์จะเอาข้อมูลมาชี้แจงต่อแกนนำพักวันนี้ค่ะ